คุณผู้ชมคะตำรวจเองตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่าปล่อยประละเลยนะ
ล่าสุดนะคะที่อายุทยาค่ะตำรวจเนี่ยไปล่อซื้อยาบ้าสองหมื่นเมตร
จากพ่อค้ายาเสพติดแล้วปรากฏว่าพ่อค้ายาไหวตัวทัน

สาหัสหนึ่งหนีได้หนึ่งค่ะ
นี่เป็นวงจรปิดที่ริมถนนผักไห่ราชโดนะคะ
ในอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เป็นเสียงปืนที่เกิดจากสิบตำรวจโทษศักดาบัวลอย
ผู้บังคับหมู่ป้องกันและปราบปรามสพลาชโดนะคะ
ไปเจอตัวนายเสรีดีมาลัยหรือว่าเส
ตอนห้าทุ่มสิบแปดนาทีของวันที่แปดกุมภาพันธ์

รถตำรวจคันอื่นก็ขับเข้ามาสนับสนุนในพื้นที่

บันทึกเสียงตำรวจที่พยายามจะให้นายเสยอมมอบตัว

แล้วก็ระหว่างที่รถตำรวจกำลังปฏิบัติหน้าที่
ก็มีมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านเข้ามาจุดเกิดเหตุพอดี
ก็เลยจอดข้างทางแล้วหาที่หลบเพื่อความปลอดภัยนะคะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้ตำรวจชุดสืบสวนภูทรภาคหนึ่ง
และทหารมีการล่อซื้อยาเสพติด
สองหมื่นเมตรจากนายรัตนชัยหรือในเต้ย

แล้วก็เป็นพ่อค้ายารายสำคัญของจังหวัดสุพรรณบุรีด้วย
รวมถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

พอถึงเวลานัดหมายค่ะเต้ยขับรถเก่งมา
เสเนี่ยขับกระบะขนยาตามมา
ตำรวจแสดงตัวเข้าจับกลุ่มปุ๊บ ทั้งสองคนเปิดฉากยิงใส่ตำรวจแล้วพากันวิ่งหนีขึ้นรถกระบะขับหลบหนีไป
ทิ้งรถเก่งเอาไว้ หลังจากนั้นก็ไปจอดรถที่ป่าข้างทางริมถนนผักไห่ลาดชโดแล้วแยกย้ายกันหลบหนี
เสเนี่ยเดินถือปืนลูกซองลัดล้อไปตามป่าไปโผล่อยู่ข้างถังขยะ
แล้วก็เจอเข้ากับสิบตำรวจโทศักดาบัวลอย ผู้บังคับหมู่ป้องกันและปราบปรามสภ.ลาดชะโดพอดีค่ะ
เปิดฉากยิงต่อสู้กันแต่สุดท้ายนายเสถูกกระสุนยิงเข้าหัวบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลผักไห่นะคะ หลังเกิดเหตุตำรวจยึดรถคนร้ายได้ทั้งสองคัน
เป็นรถเก่งของนายเต้ยแล้วก็กระบะของนายเสนะคะรถเก๋งเนี่ย
กันชนด้านหน้ามีรอยเฉียวชนยางถูกยิงส่วนกระบะสีดำมีรอยถูกตำรวจยิงเข้ากระจกหน้า
ของกลางมียาบ้าสองหมื่นเมตร ปืนลูกซองหนึ่งกระบอก
แล้วก็ลูกโม่อีกหนึ่งกระบอกพร้อมกระสุนปืนค่ะ สิบตำรวจโทศักดาที่ยิงปะทะกับคนร้ายเนี่ย
เล่าให้ฟังบอกว่าเขาได้รับแจ้งผ่านทางวิทยุว่ามีการยิงประทะกัน
และกำลังขี่มอเตอร์ไซค์เข้าโรงพักพอดี ก็ไปเจอผู้ชายท่าทางมีพิรุธแอบอยู่ข้างถังขยะ
ก็คือในเสค่ะและพอเห็นตำรวจเท่านั้นแหละ
นายเสเปิดฉากยกลูกซองยิงใส่เขาทันทีเลยนะคะ
จนทำให้นายเสถูกยิงเข้าที่หัวค่ะ
ผมจะเลี้ยวเข้าโรงพักกับผิดสังเกตที่ว่ามันไปยืนแล้วนอกมองอยู่ข้างทางขยะ

ตอนนั้นยังไม่เห็นครับพอขี่เข้าไปเขาชูปืนเล็ง ตรงมาที่ผม ประคองรถมือเดียวอีกมือนึงก็ประคองปืนมือไป
เพื่อตอนนั้นยังไม่แน่ใจ พอขี่เข้าไปใกล้ๆก็เขาก็เล็งปืนมาผมก็เลยคว่ำรถลง ครับ อันนี้ก็เกิดการที่เราเราฝึกยุทธวิธีมา ใช่ครับของจังหวัดอยุธยา
เช้าวันถัดมาก็คือเช้าเมื่อวานนะคะ
ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งก็ยังมีคราบเลือดอยู่ตรงจุดเกิดเหตุ
มีปลอกกระสุนไม่ทราบชนิดประมาณ เจ็ดถึงแปด ปลอกตกอยู่
จะได้ติดตามจับตัวในเต้ยที่หลบหนีไปนะคะ
เราส่งคุณเลิฟระวีการไปที่บ้านของนายเสนะที่พื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ก็ได้เจอครอบครัวกับพ่อในเสค่ะ
พ่อบอกว่าก็ทำได้แค่ปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายนั่นแหละ
ส่วนตัวค่อนข้างเครียดเพราะว่าลูกเนี่ยอาการสาหัสมาก
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลาและไม่รู้สึกตัวเลย

ไม่มีใครอยากให้ลูกไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติดสิ่งผิดกฎหมายหรอก
ตอนนี้ห่วงลูกสะพ้ายเพราะกำลังตั้งท้องหลานได้สามเดือนเอง
พ่อบอกด้วยนะคะว่าเสเนี่ยเคยต้องโทษคดีค้ายา

นี่เพิ่งพ้นโทษมาได้ปีเดียวก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
มีรายงานว่าล่าสุดในเสเสียชีวิตแล้วนะคะที่โรงพยาบาล
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งระดมกำลังลงพื้นที่ไล่ล่าตัวในเต้ย
หลบหนีการจับกลุ่มไปตั้งแต่คืนวันที่แปด
เพื่อจะนำตัวมาดำเนินคดีทางกฎหมายค่ะ